สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับคุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้
เรามาเจอกันในค่ำคืนของวันคริสต์มัสนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นั้นก็จะเป็นวันหยุดสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ท่านผู้ชมบางท่านหยุดตั้งแต่วันพรุ่งนี้ยาวต่อเนื่องไปจนถึงเทศกาลปีใหม่นะครับเชื่อมั่นว่า
หลายท่านตอนนี้คงเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเดินทางไปร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทยแน่นอนครับ
เตรียมพร้อมรับมือการแปรปวนของลักษณะอากาศนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวเพื่อที่จะไม่ให้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอุปสรรคต่อการท่องเที่ยวเดินทางในช่วงเทศกาลวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
พนีนะครับคุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าวันนี้ครับมีหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะมาเยือนเมืองไทยของเรานั่นก็คือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนครับ
ล่าสุดตอนนี้ก็ค่อยแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับในระยะแรกของการแผลลงมานั้น
ก็ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองลมกระโชคแรงในหลายพื้นที่
พรุ่งนี้ฝนจะลดลงแต่อาจจะมีตกได้บ้างในบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับจะเป็นจุดแรกที่จะได้สัมผัส
อากาศเย็นจากมวลอากาศเย็นที่แผลลงมาในครั้งนี้
จึงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นอุณหภูมิจะลดต่ำลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียตนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะเป็นคิวต่อไปครับ
อุณหภูมิจะลดต่ำลงประมาณ สองสาม องศาเซลเซียตเช่นเดียวกับภาคอื่นๆ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นสุดสัปดาห์นี้
แน่นอนครับใครที่จะเดินทางไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของถนนลื่นที่เกิดจากฝนที่ตกลงมาตั้งแต่วันนี้
รวมไปถึงหมอกครับที่อาจจะมีหนาตาในบางจุดบางพื้นที่
ดังนั้นใครที่จะต้องเดินทางสัญจรในบริเวณดังกล่าวคงต้องเปิดไฟหน้ารถ
แล้วก็ไฟตัดหมอกเพื่อช่วยให้มองเห็นเส้นทางได้ชัดเจนขึ้น
หากกระจกหน้ารถมีละอองฝ้าเกาะให้เปิดที่ปัดน้ำฝน
ในรถรวมไปถึงลดระดับกระจกหน้าต่างลง
จะช่วยไล่ละอองน้ำที่เกาะตามกระจกให้จางหายไปเร็วขึ้น
กรณีที่ทัศนวิสัยไม่ดีจนมองไม่เห็นเส้นทางให้หาที่จอดรถ
ริมข้างทางในบริเวณที่ปลอดภัยนะครับรอจนกว่าหมอก
จะเบาบางลงค่อยเดินทางต่อไปนะครับทั้งหมดนี้ก็เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางตามบริเวณที่มีหมอกหนาจัด
ส่วนใครที่จะเดินทางล่องใต้ สองถึงสาม วันที่ผ่านมาบริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกหนักคลื่นลมแรงนะครับ
จากการตรวจสอบตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นจะลดลง
เพราะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังปานกลางตอนนี้ก็อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลอันดามันไปเที่ยวเรียบร้อยแล้ว
แต่จากการตรวจสอบก็ยังพบว่ามีหนึ่งปัจจัยตัวสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
นั่นก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูหนาว
ยังคงพัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้รวมไปถึงอ่าวไทย
ตัวการสำคัญที่ยังคงทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น

สุดสัปดาห์นี้พื้นที่ที่น่าเป็นห่วงก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
จากเรื่องฝนแล้วเรื่องของคลื่นนะครับ
บริเวณฝั่งอ่าวไทยนั้นอาจจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ชาวเรือที่จะเดินเรือคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
สำหรับใครที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าว

การเดินทางคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
โดยถ้าหากขับรถผ่านบริเวณถนนลื่นเนี่ยนะครับ
ควรที่จะชะลอความเร็วของรถให้ช้าลง
และเมื่อขับรถผ่านถนนที่มีน้ำท่วมขัง
น้ำอาจจะเข้าไปในเบรกนะครับทำให้เบรกไม่อยู่
ควรที่จะขับช้าด้วยเกียร์ต่ำ

ควรที่จะลองเบรกดูว่าสามารถให้จะหยุดรถได้หรือไม่

เพื่อที่จะไล่น้ำจนกระทั่งมั่นใจว่า
เบรกนั้นใช้การได้ตามปกติ
ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการเติมเต็มรอยยิ้ม

ในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ